ตลอดตลาด เอ้าโหถ่ายรูปทางนี้
พี่อยู่นี่นี่นี่นี่นี่

พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย
ไม่คุยด้วยแล้วคุณผู้ชม

หันไปถ่ายอยู่ตรงนั้นได้
ไปดูราคาสินค้าในตลาดของเราดีกว่า
ดูสิว่าที่คุณผู้ชมขอพรให้ราคาสินค้ามันลดลงเนี่ย

มาดูราคาหมูเนื้อแดงวันนี้ค่ะ

สะโพกไก่ค่ะ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองจ้ะ
ราคาสินค้าก็ยังไม่ได้ลดลงนะคุณผู้ชมนะ

ปลานินวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ปลาทูนึ่งนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อเข่ง
ปลาสลิดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ปลาช่อนวันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า